ร้ายสองคนนะย่องเข้าบ้านผู้หญิงอายุหกสิบเก้าปี
โอ้โหได้ของไปเยอะเลยมีปืนไปสองกระบอกนะ
ไปขู่ชิงทองจากเจ้าของบ้าน
แล้วได้กระปุกออมสินไป
ขอโทษกระปุกออมสินนั้น
มีเงินอยู่ในนั้นกว่าสามแสนบาท
อยากจะเห็นกระปุกออมสินจังเลย ค่ะ
นี่แหละครับแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปลอยนวลครับตอนนี้ฮะ
เหตุเกิดที่บ้านของนางละอองโหงพันธ์อายุหกสิบเก้าปี
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พี่ละอองเล่าบอกว่าเกิดเหตุเนี่ยนะประมาณเก้าโมงเช้า
ตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียวสามีไปทอดกระถิ่นแต่เช้าแล้ว
กำลังหลับอยู่ในห้องนอนได้ยินเสียงหมาเห่าเห่าอะไรก็ไม่รู้
เปิดประตูออกมาดูเห็นคนร้ายอยู่ในบ้านแล้วล่ะตอนนั้นนะฮะ
เข้ามาทางประตูหลังบ้านที่ไม่ได้ล็อกจากนั้นคนร้ายใช้ปืนสั้นสองกระบอกครับ
ครูเอาทองมา เธอก็บอกเธอไม่มีทองแต่มีเงินอยู่ในกระปุกออมสิน
กว่าสามแสนบาทนะฮะก็เลยยกส่งให้คนร้ายไป
แล้วคนร้ายเนี่ยยังข่มขู่ว่าถ้าโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวจะยิงเลยนะเดี๋ยวจะยิงเลยนะฮะ
แล้วก็หนีออกทางประตูหน้าบ้านไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์สีดำ
คนซ้อนเนี่ยเอากระปุกออมสินวางไว้ตรงกลางแล้วก็ขี่ออกจากบ้านนะครับ
ซ้ายมุ่งหน้าไปทางบ้านคลองเรือง บ้านหนองเต่าบ้านดาวล้อมเดือน
ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยมันไปได้หลายทางเหลือเกิน รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายทั้งสองคนนะครับ
จำได้เพียงแค่ ทั้งคู่เนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
กางเกงยีนสีเข้มสวมหมวกกันน็อกสีดำ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่ทราบทะเบียนตอนนี้ยังตกใจอยู่เลยครับ
มันบอกให้เอาทองมามันบังคับเอาทองอย่างเดียว อืม
บอกทองไม่มี บอกไม่มีอะไรหรอก
ทั้งเนื้อทั้งตัวจำนำหมดแล้ว อืม
โควิดนี่ไม่ได้วิ่งของเลยก็บอกกับมันอย่างนี้ ก็แค่นั้นแหละ
เขาแต่งตัวยังไงครับ มันใส่เสื้อ เสื้อยืดอย่างเงี้ยเสื้อยืด
มีอะไรปิดหน้าไหม ใส่หมวกกันน็อก อืม
มันก็เปิดตรงหน้าหน่อยเดียว เขามาอยู่นานไหมตอนมาเอา
ไม่นานแล้ว ใช้ใช้อะไรขู่แล้วป่ะ ก็ใช้ปืน
ตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยหลบหนีนะครับ
นำตัวมาดำเนินคดีนะฮะโอ้ผมก็อยากจะเห็นเหลือเกินนะฮะ
ว่ากระปุกออมสินที่ใส่เงินสามแสนบาทเนี่ยมันเป็นยังไงด้วย